ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่พิธีการนะครับสโลแกนของพวกเราคือกระเทยตายกระเทย นะครับ
วันนี้กระเทยจะมาส่งเพื่อนๆขึ้นสู่สวรรค์
ดิฉันก็ซาบซึ้งในความดีของนาง ดิฉันก็เลยต้องมาตอบแทนนางด้วยการมาเซิร์ง
แล้วก็ทำหน้าที่เพื่อนที่ดีที่สุดให้นางในวันนี้ค่ะ
เส ข ธรรมา วิมันจริง สี่นะ
ต ธัมมา วิตมาติค่ะ
ก็เริ่มต้นที่ว่านางนางเป็นเพื่อนที่รักกันมาก แล้วก็ก็คือว่าเราก็
สงสารกันกระเทยทุกคนก็มารวมตัวกัน และที่มา เอ่อในวันนี้ก็เพราะว่าจะมาลำและมาเซิงให้นาง เพราะนางเคยไปเซิงที่ให้ให้กับงานที่แม่เสียที่แม่ของดิฉันเองนะคะ เสียชีวิตไป ดิฉันก็ซาบซึ้งในความดีของนาง ดิฉันก็เลยต้องมาตอบแทนนางด้วยการมาเซิง และก็ทำหน้าที่เพื่อนที่ดีที่สุดให้นางในวันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่พิธีการ
นะครับสโลแกนของพวกเราคือกระเทยตายกระเทย นะครับวันนี้กระเทยจะมาส่งเพื่อนๆขึ้นสู่สวรรค์ก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีการ พวกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็จะมาแสดงเป็นครั้งสุดท้ายให้กับเพื่อนโอนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้รับชมและรับฟังณบัดนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
พระรามาส่งแล้วเด้อ บายค่ะ ขอไปสู่สุขสุคตินะคะสั
สาว